ออกมาบอกอย่างนี้ถูกเสนอเงินให้ยุติคดีความ
โอ้โหเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะว่า
เนื้อหาข้อความเป็นอย่างไรบ้างก็คือมีทั้งเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษ
แต่ว่าที่เราแปลมานะครับก็มีข้อความว่า
นางสาวลอล่าวิชริตพี่สาวของนางสาวฮันน่าวิชริตนะครับ
หนึ่งในท่องเที่ยวชาวอังกฤษซึ่งถูกฆาตกรรมที่เกาะเต่า

หลังทราบข่าวการเสียชีวิตของลุคมิลเลอร์นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนล่าสุด
ซึ่งเสียชีวิตในสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งในเกาะเต่าเมื่อไม่กี่วันก่อน
โดยข้อความที่พี่สาวของนางสาวฮันน่าพูด
บอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวให้ผู้คนได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในประเทศไทย
ประเทศที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในโลก
แต่เธอขอแนะนำให้คนที่อ่านข้อความของเธออย่าเดินทางไป
โดยพูดถึงคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกหลายคดี
ที่อาจจะไม่ได้ถูกนำเสนอหรืออาจจะถูกปิดถูกปกปิด
ด้วยการทำที่เป็นเหตุฆ่าตัวตายและอุบัติเหตุนะครับ
คือการที่ลอร่าออกมาโพสต์ status ครั้งนี้คือ
ถ้าเข้าไปดูในเฟซบุ๊คเธอตอนนี้สเตตัสนี้ไม่มีแล้วนะคะ

คือก่อนหน้านี้เธอไม่ได้โพสต์เรื่องเกี่ยวกับคดีความมาเลย

แต่ทีนี้ที่เธอบอกว่าที่เธอต้องกลับมาโพสต์เนี่ย
เป็นเพราะว่ามันมี นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเสียชีวิตบนเกาะเต่าอีกแล้ว
เธอก็เลยต้องเหมือนกับว่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าหลายอย่างเนี่ยเธอไม่เคยบอก
แต่ว่าเธอรู้สึกว่าเธอโจมตีไทยเยอะเหมือนกันนะ

เชยให้กับการที่ลูกสาวเสียชีวิต
แล้วก็มีการบอกว่าใช้คำพูดไม่ดี

อันไหนที่เป็นตัวจริงอันไหนที่เป็นตัว

ทางเจ้าหน้าที่พูดจากับครอบครัวไม่ดี

สนใจอะไรอีกก็ในเมื่อเธอตายไปแล้ว

เธอก็กลับบ้านไปแล้วทำอีกคนนึงก็ได้นี่

ทำไมต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้นไปอีกอีก

หรือไม่ก็เธออาจจะโชคดีกว่า
ในชีวิตชาติหน้าก็ได้
ข้อความที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

ที่ลงเมื่อวันที่สิบมกราคม
พี เอ็ม นะครับเนี่ยข้อความจริง

ยังมีการส่งภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุที่น่าสยดสยองมาให้อีก
ซึ่งทำให้เธอหวาดกลัวแล้วก็ฝันร้าย
ยังเปิดเผยว่ามีคนไทยบางกลุ่มพยายามเสนอเงินชดเชย
เพื่อให้ครอบครัวของเธอเลิกติดตามคดี

และบอกให้พวกเขาเอาเงินไปทิ้งเสีย

ตอนขับรถอยู่ที่อยู่ที่อเมริการู้สึกถูกไล่ตาม
แล้วก็พูดถึงระหว่างเรื่องของการพิจารณาคดี
เรื่องของกระบวนการทางศาลการพิพากษา
คัญคือพูดเรื่องแถลงข่าว
จำได้ตอนที่แถลงข่าวเรื่องคดีนี้เนี่ย

สื่อเนี่ยได้คำสัมภาษณ์ด้วยได้ภาพด้วย
เราไม่รู้หรอกนะว่าเราจะต้องเข้าไปในห้องแถลงข่าว
เราไม่ได้เต็มใจเข้าไปแถลงข่าวด้วย
ทางเจ้าหน้าที่บอกเราว่าจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติม

หลังจากนั้นห้านาทีเท่านั้นเอง

แล้วก็กลายเป็นการแถลงข่าวซะแบบนั้น

แล้วก็เปิดเผยมาตำรวจไทยส่วนใหญ่เป็นยังไง

เยอะเลยฮะแล้วก็สื่อต่างชาติตอนนี้กำลังเล่นเรื่องนี้กันอย่างหนัก
บีซีอังกฤษก็เล่นเต็มที่เหมือนกันนะครับ

มาดูความคืบหน้าล่าสุดนะครับของคดีที่นายลุคมิลเลอร์

เสียชีวิตในสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกาะเต่า

แล้วก็เป็นเหตุให้นางสาวลอล่าเนี่ย

สเตตัสเกี่ยวกับอะไรเกิดขึ้นกับคนอังกฤษนักท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ
โดยวันนี้เองพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเมื่อวานนี้แถลงข่าวนะครับ
ได้สั่งการให้ตรวจสอบสภาพศพนายลุคมิลเลอร์

โดยเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตเดินทางมาท่องเที่ยวเพียงลำพัง
แล้วก็ไปเที่ยวงานปาร์ตี้ริมสะน้ำของโรงแรมย่านหาดทรายบรี
โดยพยานซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสาวรายหนึ่ง
ที่รู้จักกับผู้เสียชีวิตในวันเกิดเหตุบอกว่า
ผู้เสียชีวิตนำโทรศัพท์กับเสื้อมาฝากก่อนจะลงเล่นน้ำ

กระทั่งช่วงเช้าก็พบว่าเสียชีวิตในสระน้ำ
แต่ว่ามีรอยฟกช้ำที่แก้ม
จากนั้นก็ได้ส่งตำรวจได้ส่งศพไปที่แผนกนิติเวศโรงพยาบาลสุราธานี

โดยผลจากการผ่าพิสูจน์จากแพทย์นิติเวศ
แจ้งว่าพบน้ำในปอดซึ่งเกิดจากการจมน้ำ
และคาดว่าไม่น่าจะเกิดจากการถูกฆาตกรรม
ขณะที่ศพของนายลุคมิลเลอร์ตอนนี้

ซึ่งได้ประสานไปยังทางสถานทูตประเทศอังกฤษ

เพื่อแจ้งให้ญาติรับทราบต่อไปนะครับ
ลอร่าก็แสดงความเสียใจมากับครอบครัวของลุคมิลเลอร์ด้วย

หลังจากที่พวกคุณได้ฟังสิ่งเหล่านี้แล้ว

ประเทศไทยที่แสนอันตรายนี้

เดี๋ยวหน่วยงานหน่วยงานของไทยที่เกี่ยวข้อง
คงจะต้องมีการนำเรื่องนี้มาชี้แจงนำมาแถลงกันต่อ
หลายหน่วยงานนะไม่ว่าจะหน่วยงานด้านของความมั่นคงเองด้านของตำรวจด้านของศาลด้านการท่องเที่ยวคงมีออกมา